ก่อนอื่นที่เราจะไปพูดถึงเรื่องของโชคลาภเรื่องของความเชื่อ
ไปดูเรื่องราวในโลกโซเชียลที่มันน่ารักกันก่อนนะคะ
เขาบอกว่าสุนัขเนี่ยเป็นสัตว์แสนรู้มากเป็นสัตว์ที่ซื่อสัตว์มากใช่ไหม
ถ้าเกิดว่าใครแย่งความรักจากเจ้าของไปนี่ไม่ได้นะ
เขาไม่ยอมนะคะคุณเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดสุนัขถูกแย่งความรักจากตัวอื่น
ทีหลังนะต้องบอกเจ้าของซื้อเตียงใหม่ จะได้นอนคนละฝั่งไปเลย

จะเป็นลูกของมันก็ได้ลูกก็ไม่เว้นลูกก็หันมาแม่แม่นี่ลูกเอง
แม่จะนอนกับเจ้าของแม่จะนอนกับคนแม่ไม่สนใจลูกเลย
ลูกหลับอยู่แม่ก็คาบลูกหล่นเลยจ้า

ก่อนอิจฉาที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาโอ้โห
สงสารตัวเล็กนะนอนอยู่ดีถูกลากกระชากลงเตียงหนึ่งแอด

แล้วมีการเอามือไปแบบจับไว้ด้วยนะ

น่ารักมากเลยเป็นสุนัขแสนรู้นะบ้านคุณชนะแสนรู้อย่างนี้ไหม

หมายถึงสุนัขเนี่ยต้องรีบพูดก่อน
แล้วก็ไม่ทำอีกแล้วอ้าวนี่จะบอกให้คือหมาที่บ้านผมเนี่ยนะ
ผมเลี้ยงมีไซบีเรียนตัวหนึ่งใช่ไหมแล้วก็มีโกเดนตัวหนึ่ง
หมาที่เป็นพันโกเดนผมไม่รู้ว่าที่บ้านคุณผู้ชมเป็นแบบนี้ไหม
แต่โกเดนบ้านผมเนี่ยมันจะชอบหวงเจ้าของนี่แหละ
คือเห็นไปเล่นกับสุนัขตัวอื่นปั๊บ

มารีบมาคอเคลียร์แล้วก็ต้องเหมือนแสดงตัวว่า

ถ้าเกิดว่าได้กลิ่นสุนัขจากที่อื่นมา

เอาก็ไม่ต้องเหมือนขนาดนั้น อ๋อโอเค
ก็เป็นความน่ารักของสัตว์เลี้ยงนะคะ
อย่างที่บอกแหละว่าสุนัขเนี่ยเป็นสัตว์ที่ซื่อสัตว์มากใช่ไหม
เขาก็รักเจ้าของอะก็เขารักของเขาอะ